เหตุการณ์ก็ลักษณะคล้ายกับที่อุดรธานีนะฮะทุกผู้ชมครับ
มีทางเต็นต์รถมือสองเนี่ยเขาไปเห็นศพปริศนาลอยติดตะแกรงท่อน้ำทิ้งข้างหลังร้านของเขา
ก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบนะฮะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นหรือว่าเป็นใครอะไรยังไง
นี่ท่อน้ำทิ้งแบบนี้นะฮะ อยู่หลังร้านที่เป็นเต็นท์รถยนต์มือสองนะครับ
สพเมืองอุดรธานีแล้วก็กู้ภัยมาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับนี่มีตะแกรงอยู่ตรงนี้นะครับ
เอาไว้ดักขยะเนี่ยครับแต่ว่าศพเนี่ยลอยมาติดอยู่ตรงนี้
ชาวบ้านเรียกว่าคลองขี้สานะฮะเป็นคลองน้ำทิ้งคลองน้ำเสียครับ
หลังได้รับแจ้งเหตุว่ามีศพของผู้ชายคนหนึ่งลอยมาติดตะแกรงกันขยะอยู่นะครับ
อยู่ด้านหลังสถานีสูบระบายน้ำออกจากตัวเมืองอุดรธานี
แล้วก็มีเต็นต์รถยนต์มือสองอยู่แถวนั้นด้วยในซอยบ้านหนองบัวตำบลหมากแข้ง
ในเขตเทศบาลนครอุดรธานี จากการตรวจสอบนะครับพบว่าผู้ที่เสียชีวิตเป็นผู้ชาย
อายุประมาณสี่สิบถึงห้าสิบปี สวมเสื้อยืดแขนสั้นสีเทากางเกงขาสั้นสีดำ
ไม่ใส่รองเท้า สภาพศพคือขึ้นอืดแล้วนะครับ
เนื้อเนี่ยทางกู้ภัยบอกเริ่มยุ่ยหลุดร่อนแล้วเพราะว่าไปติดอยู่กับตะแกรงดักขยะ
ไม่มีเอกสารยืนยันในตัวว่าเป็นใครนะฮะ แต่ตรวจสอบชนะสูตรเบื้องต้น
ไม่พบร่องรอยการต่อสู้หรือว่าถูกทำร้าย นี่รอยสักนะฮะ เบื้องต้นคาดว่าจะเสียชีวิตมาแล้ว
สามถึงสี่ วัน เสียชีวิตจากการจมน้ำ เนี่ยนี่คือสิ่งที่เป็นข้อสังเกตของผู้ชายคนนี้นะครับ
ต้นแขนด้านขวามีรอยสักรูปอินเดียแดง แล้วก็รอยสักภาษาอังกฤษ
คำว่าแดนเจอร์นะฮะแต่เว้นวักกันนะฮะแดนแล้วก็เจอนะฮะ
ข้อมือซ้ายมีรอยสักรูปดาว นี่ฮะ
มีข้อมือซ้ายกับข้อมือขวานะครับมีรอยสักอยู่นะครับ
ตำรวจก็ส่งศพไปชนะสูตรอย่างละเอียดก่อนนะครับแล้วจะติดต่อตามญาตินะ
เพื่อมารับศพกันต่อไป เจ้าของเต็นท์รถมือสองนะครับ
ที่ด่านหลังของเขาเป็น คลองขี้สาหรือว่าคลองน้ำทิ้งเนี่ยฮะ
คุณกิติพงศ์นะครับอายุห้าสิบห้าปี บอกว่าเช้าวันนี้
ประมาณเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีออกมาเปิดประตูร้าน
แล้วก็เดินมาดูปลาที่จุดเกิดเหตุ เดินเลาะไปทางด้านหลัง
ตกใจฮะเห็นศพลอยคว่ำหน้าอยู่ในคลอง ทีแรกยังคิดว่าเป็นหุ่นนะแต่ก็ไปตามเพื่อนรุ่นน้องที่บ้านอยู่ติดกันให้มาช่วยดู ซึ่งเขามาดูกันแล้วก็ยืนยันว่านี่คือศพนะครับ
ก็เลยโทรแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบ
คาดว่าอาจจะเป็นคนเร่ร่อนที่พักอาศัยอยู่แถวศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งจังหวัดอุดรธานีก็ได้
เพราะว่าศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งอยู่ใกล้กับเต้นรถของเขา
ห่างกันแค่ห้าสิบเมตรเท่านั้นเอง
คนไร้ที่พึ่ง นี่ฮะอยู่ใกล้ๆเขาเนี่ยเขาก็ย่างเล่นอยู่แถวนี้อ่าที่ผมสังเกตนะ ครับผมแต่เจ้านอกนั้นมันก็ไม่มีผู้ใด ครับผม เห็นครับตกใจครับจนได้หนีครับ จนได้ย่างเพื่อนน้อง ตกใจไหมครับเห็นที่แรก
ได้ข้อมูลจากพี่กิติพงศ์แบบนี้นะฮะ
ทีมข่าวของเราก็เลยไปเลยนะครับที่ศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่ง
อุดรธานีห่างจากเต็นต์รถนี่แค่ห้าสิบเมตร
ไปดูที่ศูนย์แล้วก็ได้เจอกับทางเจ้าหน้าที่ของศูนย์นะฮะ
คุณอานนท์แล่จันคำ
คุณอานนท์บอกว่าศูนย์แห่งนี้รองรับคนไร้ที่พึ่งได้ประมาณสามสิบคน
มีที่หลับที่นอนที่อยู่อาศัยให้มีอาหารให้วันละสามมื้อ
แต่ปัจจุบันมีคนไร้ที่พึ่งอยู่ที่ศูนย์ให้ดูแลห้าคนเท่านั้น
ผู้ชายสี่ผู้หญิงหนึ่ง โดยเมื่อหลายวันก่อนเนี่ย
มีผู้ชายคนหนึ่งที่อยู่ที่ศูนย์ที่นี่อายุสี่สิบเจ็ดปี
หนีออกจากศูนย์ไป ญาติกับเจ้าหน้าที่เขากำลังช่วยกันตามหาอยู่
ซึ่งคุณอานนท์บอกพอไปตรวจสอบกับศพที่เจอในคลองน้ำเสีย
ที่หลังเต็นต์รถเนี่ยนะฮะ มันคนละคนกันนะครับ
เพราะคนที่หายไปไม่มีรอยสักนะครับญาติของเขาก็ยืนยันว่าไม่ใช่ ปล่อยให้อยู่เป็นอิสระ ก็คือมีที่พักให้ตอนนี้เคสอยู่ทั้งหมดห้าคน ห้าคนไม่รวมคนที่หนีนะครับเฉพาะที่อยู่ตอนนี้ห้าคน ห้าคน หนีไปคนหนึ่ง

สันนิษฐานว่าผู้ที่เสียชีวิตอาจจะมาหาปลาที่คลองนะครับ
อาจจะวูบนะเป็นลมหน้ามืด หรืออาจจะเมานะฮะ
แล้วก็พลัดตกลงไปในคลอง แล้วช่วยเหลือตัวเองไม่ไหว
ไม่มีใครมาเห็นก็เลยเสียชีวิตอยู่ในน้ำนะครับ
ตำรวจก็เลยฝากแจ้งนะฮะเผื่อใครติดใจสงสัยยังไงว่าจะเป็นญาตินะครับ
ติดต่อได้ที่สพเมืองอุดรธานีหรือขอดูศพได้ที่
แผนกนิติเวชโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ดูจากรอยสักเป็นสำคัญก็แล้วกัน
ล่าสุดนะฮะวันนี้คุณภูริพัฒน์บุญนิน
ผู้สื่อข่าวของเราช่วงค่ำที่ผ่านมานี่เอง
ไปตามความคืบหน้าเพิ่มเติมหลังจากเจอศพเมื่อเช้า
ตอนค่ำคุณภูริพัฒน์ไปต่อได้เจอกับพี่กิติพงศ์
เจ้าของเต็นต์รถมือสองนะฮะ พี่กิติพงศ์
ตอนค่ำบอกตอนนี้รู้แล้วได้ข้อมูลศพนั้นแล้ว
เจ้าหน้าที่แจ้งมาเรียบร้อย คาดว่า
คงจะเดินมาจากทางข้างหลังแล้วก็ผ่านหน้าร้านไป
หรืออาจจะเป็นไปได้ทางใดทางหนึ่งมันผ่านได้ทั้งสองทาง
ตรงจุดที่เจอศพแต่กล้องวงจรปิดที่หน้าร้านเนี่ย
ข้อมูลมันไม่มีนะครับเพราะว่ามันจะลบไปตาม
วงรอบของมันเนื่องจากศพนี้คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วสามสี่วัน
ถ้าย้อนไปอย่างนั้นเนี่ยจะไม่เห็นว่าเขาเดินมาทางไหน ตอนนี้รู้แล้วนะ ตอนนั้นผมผมไม่ได้ดูผมผมผมไม่ผมไม่มาเดิน
มีสองทางห้าสิบห้าสิบนะก็คือนี่
เพราะว่าเห็นเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานมาดูว่ามันมีรอย มันมีรอยคน อยู่ตรงนี้
แต่ถ้าตรงนี้ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งก็ได้
นี่แหละฮะท่านผู้ชมครับแล้วข้อมูลของผู้ที่เสียชีวิตนะครับ
ทางตำรวจเขาก็ตามเจอแล้วครอบครัวของศพนิรนามที่เจอเมื่อเช้านะครับ
ตกลงเขามีญาติพี่น้องอยู่ที่อุดรธานีนี่แหละ
นี่ฮะคุณพ่อคุณแม่บอกว่าศพที่เจอเนี่ยคือลูกชาย
ชื่อนายสุเนธนาบำรุงอายุสี่สิบแปดปี
บ้านอยู่ห่างจากจุดที่เจอศพ ยี่สิบแปดกิโลเมตร
นายสุเนธผู้ตายเป็นชาวตำบลนิคมสงเคราะห์อำเภอเมืองอุดรธานีนะครับ
นี่พ่อกับแม่นะฮะคุณภูริพัฒน์ไปคุยด้วย
พ่อกับแม่บอกว่าเมื่อช่วงบ่ายนะครับ
มีเจ้าหน้าที่ของศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งโทรมาหา
บอกว่าเขาเจอศพปริศนากันอยากให้มาดูหน่อย
ก็เลยเดินทางไปดูเอ้าเป็นลูกชายจริงเป็นสุเนธจริงนะครับ
โดยก่อนหน้านี้เนี่ยเมื่อเกือบสี่สิบปีก่อน
ตอนนั้น ลูกชายเนี่ย พอโตขึ้นมาแล้วก็ ไปติดทหาร
พอเกณฑ์ทหารเสร็จไปอยู่กรุงเทพ
หลังจากนั้นก็ไปอยู่พัทธลุงอีกนะ
คือเรียกว่าหายจากบ้านเนี่ยไปนานหลายปีมาก
ยี่สิบสามสิบปีแล้วไม่เคยติดต่อไม่เคยส่งข่าวมาเลย
จนกระทั่งมีอยู่วันหนึ่งตำรวจ
ไปเจอลูกชายเดินอยู่แถวริมถนนที่พัทธลุง
ในลักษณะเป็นคนเร่ร่อนแล้วก็ป่วยด้วย
ก็เลยติดต่อนะสอบถามอะไรต่างนานา
รู้ว่าเขาเป็นคนอุดรธานี
ตำรวจที่พัทธลุงก็ติดต่อประสานมา
ศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งอุดรธานี
แล้วเพิ่งไปรับมาเมื่อเดือนสองเดือนก่อน
เขาก็อยู่ที่ศูนย์ที่ อุดรธานีนี่แหละ

แม่บอกว่าตอนที่มาแรกเดือนสองเดือนก่อนเนี่ย

แต่มาติดเหล้าอีกมาติดบุหรี่อีก
ขอเงินพ่อขอเงินแม่จะเอาไปซื้อเหล้า
พอไม่ได้ก็อลวาดทำลายข้าวของในบ้าน
สุดท้ายเนี่ยก็ต้องส่งไปอยู่ที่ศูนย์
เวลาลูกชายอารวาสก็ชอบหนีออกจากบ้านด้วย

กลับมาตอนอาการสงบเที่ยวนี้เนี่ย
คือไม่รู้ว่าหายไปตอนไหน
รู้อีกทีก็คือเป็นศพแล้ว ฉันให้ไปหาหมอก็กินเหล้ากลับมา ก็เมาเหล้าทำลายพ่อทำลายแม่นะคะ ไม่ได้ตีค่ะเพราะว่าพวกฉันแล่นหนี จ้ะแล้วเขาก็ทำลายสิ่งของในเฮี้ยนนี่เลยจ้ะ จ้ะ ทำร้าย ตีพ่อตีแม่ด้วย วิ่งหนีก่อน ก็อยู่ไม่ได้ พอเขามาอยู่เดือนสองเดือนที่ผ่านมาก็อยู่ไม่ได้เลย จนไปอยู่ประชาสงเคราะห์ ค่ะ ค่ะ อ๋อคือตำรวจพัทลุงเขาเจอเป็นคนเร่ร่อนอยู่ก็ประสานมายังศูนย์
ครองคนไร้ที่พึ่งอุดรธานีเพราะว่าตรวจสอบแล้วเขาเป็นคนอุดรธานีศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งไปรับตัวมาจากพัทลุงเมื่อเดือนสองเดือนก่อนแล้วรับมาส่งที่บ้าน มาอยู่ที่บ้านได้เดือนสองเดือน แต่เวลาขอเงินพ่อกับแม่ไม่ได้ พอจะเอาไปซื้อเหล้าเนี่ยเขาก็จะหาย ค่ะ
จากบ้านไปแล้วถึงจะกลับเข้ามาแต่เที่ยวนี้เนี่ยเสียชีวิตนะฮะพ่อกับแม่
ไม่ติดใจสงสัยเรื่องสาเหตุการตายนะครับ
เจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าอาจจะลื่นล้มหรือว่าพลัดตกลงไปแล้วไม่มีใคร